ยโสธรพระรอดค่ะและรอดกันถึงสามรูปด้วยกันนะคะ
พระสงฆ์ค่ะเดินทางกลับจากการทำธุระที่จังหวัดยะโสธรนะคะ
จะกลับที่สกลนครคนขับก็ขับมาตามทางปกตินี่แหละจู่จู่ค่ะ
มีรถกระบะพุ่งข้ามเลนมาชนประสานงากันเลยนะคะ
แล้วรถทั้งรถตู้ของพระสงฆ์ทั้งรถกระบะของคนที่พุ่งข้ามเลนมา
สภาพเป็นแบบนี้ค่ะแบ่งกันลงข้างทางไปนะคะ
ที่เกิดเหตุพอเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะเจอรถตู้ทะเบียนอุดรค่ะ
พลิกตะแคงอยู่ไหลทางมีพระสงฆ์นั่งโดยสารมาด้วยสามรูป
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยห่างออกไปยี่สิบเมตรค่ะ
เจอรถคู่กรณีเป็นรถกระบะสีบรอนเงินทะเบียนยะโสธร
ตกลงไปข้างทางอีกฝั่งหนึ่งความสูงของฝั่งนี้สามเมตร
สภาพล้อหน้าขวาหลุดออกมานะคะ
ด้านหน้ารถฝั่งขวามีร่องรอยถูกชนยุบเลย
คนในรถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสามคน
กู้ภัยก็ต้องเร่งประถมพยาบาลเนี่ยนะคะ
สอบถามนายพิษนุเติมสุธาเป็นคนขับรถตู้
เล่าให้ฟังเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถตู้
พาพระสามรูปไปส่งลูกศิษย์
ที่บ้านวังแคนตำบลน้ำคำใหญ่จังหวัดยะโสธร
และกำลังขับรถจะพากลับค่ะ
ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางตรง
จู่ค่ะมีรถกระบะซึ่งเป็นคู่กรณีเนี่ย
วิ่งสวนมาสวนมาไม่พอ
พุ่งข้ามเลนมาชนประสานงากับรถตัวเอง
ตอนนั้นพยายามหักหลบแต่ไม่ทันนะคะ
ด้านหน้าเฉียวชนกันและทั้งคู่ก็ต่างหักหลบกัน
เสียการทรงตัวพลิกลงไหลทาง
รถกระบะคู่กรณีล้อหน้าขวาเนี่ยหลุด

แต่ว่าถือว่าเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แม้แต่สาหัสก็ไม่มีเนี่ยนะคะบาดเจ็บเล็กน้อยกันไปทุกคนเลย
เบื้องต้นตำรวจจะทำการสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ